มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์เตือนภัยนะครับแล้วก็ระบายความอัดอั้นหลังจากที่เธอถูกคนร้ายบุกเข้ามาขโมยชุดชั้นในที่บ้านไปถึงหกครั้งด้วยกันจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้

สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่โจรหื่นรายหนึ่งบุกเดี่ยวปีนรั้วบ้านหญิงสาวในพื้นที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ก่อนเดินตรงเข้าไปหวังขโมยชุดชั้นในที่ตากอยู่บนราวตากผ้า
โดยทำการเปิดกระเป๋าเป้ที่เตรียมมาอย่างใจเย็น
และเดินเลือกชุดชั้นในกางเกงชั้นในของหญิงสาวเจ้าของบ้านอย่างสบายใจ
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสิบนาที
และยังทำทีปีนเข้าออกรั้วบ้าน สองถึงสาม ครั้งเพื่อระวังตัว
หญิงสาวผู้เสียหายและคนในบ้านจะมาพบเห็นเขากำลังก่อเหตุ
หญิงสาวพยายามเปิดประตูบ้านออกมา
แต่กลับถูกโจรหื่นใช้ซ่อมคล้องติดไว้กับช่องแม่กุญแจล็อกประตู

ทำให้โจรหื่นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้
แต่การเข้าไปขโมยชุดชั้นในครั้งนี้
เขาไม่ได้สวมใส่ที่ปิดบังใบหน้า

สามารถบันทึกภาพใบหน้าโจรหื่นรายนี้ได้อย่างชัดเจน
พร้อมระบุข้อความอัดอั้นและตัดเพาะความรู้สึก
หลังถูกโจรหื่นบุกขโมยชุดชั้นใน

แม้พยายามจะแจ้งความหลังเกิดเหตุมาแล้วหลายครั้ง
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับโจรหื่นได้
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าโจรหื่นรายนี้

เพราะก่อนเกิดเหตุได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี
ทั้งการถอดป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกและขังเจ้าของบ้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านหญิงสาวผู้เสียหาย
ก่อนเธอจะเปิดใจว่าทุกวันนี้อยู่อย่างหวัดระแวง

ทำให้เกิดเหตุอันตรายได้มากกว่านี้
ส่วนครั้งล่าสุดเลยที่เป็นคลิปโพสต์อยู่ในโซเชียลมีเดียค่ะ
ก็คือ วันที่ยี่สิบหกกุมภา ตอนนั้นมันตีสี่
คือทุกครั้งจะมาเวลาแบบไม่ค่อยตรงกันแบบแรนดอม
แต่ว่าก็จะเป็นเช้ามืดอะไรอย่างนี้
แล้วอันนี้เป็นตีสี่ที่เห็นอยู่ในบ้าน
คือมีคนอยู่ในบ้านแล้วก็เห็นว่ามีคนขโมย
ยืนแบบเข้ามาเลือกเลยแบบเลือกเลยจริงคือเปิดเป้
แล้วก็ค่อยหยิบเอาไปวางตรงนี้เลือกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าเหมือนเขาล็อกบ้านเราแล้วด้วยการใช้ซ่อมคล้องอะไรอย่างนี้
ก็เลยรออยู่สักแบบนึง
รู้สึกว่าเออมันแบบออกมาเลยดีกว่า
พอจะออกก็เลยรู้ว่าโดนล็อก
ครั้งก็จะใส่กางเกงยีน
แล้วก็สะพายเป้มาใบหนึ่ง
ใส่หมวกกันน็อกสีขาวมาทุกครั้ง
เปิดไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน

ก็คิดว่าถ้าเขามาแบบไม่ขโมยของมีค่าอื่นเลย
แต่แบบขโมยชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้แบบไม่ได้แบบปกติร้อยเปอร์เซ็น
ใช่ไหมคะก็อาจจะป่วยหรืออะไรอย่างนี้
แต่แต่แบบเราก็กลัวว่าถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่ง
มาเจอแบบประชิดตัวอะไรอย่างนี้มันจะอันตราย
พฤติการของโจรหื่นครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายน

ก่อนที่จะก่อเหตุติดต่อกันอีกห้าครั้ง
ในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ด้านความคืบหน้าคดีหลังผู้เสียหาย
ได้เข้าแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร
ขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าชายคนก่อเหตุคือใครมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใด
โดยคาดว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้ในเร็วนี้

สามารถจับภาพใบหน้าโจรหื่นรายนี้ได้อย่างชัดเจน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน